คุณผู้ชมคะเรื่องของน้องออมสินที่ในตาสีฟ้าแล้วเขาก็แชร์กันในโลกโซเชียลน้องเนี่ยคือหูหนวกเป็นใบ้แล้วน้องก็ไม่ได้เรียนหนังสือทีนี้ค่ะ
เมื่อวานนี้นะทั้งน้องทั้งแม่แล้วก็ญาติของน้องเนี่ยก็มานั่งคุยในไทยรัฐนิวโชว์เราก็ประสานเกี่ยวกับเรื่องของแนวทางการรักษาน้องต่อไปด้วยนะคะ
นี่ค่ะคือน้องออมสินต้องบอกว่าที่บ้านของน้องเนี่ยนะอยู่ตรงข้ามวัดสุรศักดิ์ที่เขาคันทรงศรีราชาชลบุรีน้องเนี่ยอยู่ที่บ้านหลังนี้อยู่กับคุณแม่แล้วก็อยู่กับญาติๆอีกสี่คนแล้วทุกวันนี้เด็กหญิงวัยหกขวบคนนี้มีอาการผิดปกติตาสีฟ้าแบบนี้ค่ะเห็นไหมในตาสีฟ้าแบบไม่ต้องใส่คอนแทคเลนส์เลยหูหนวก
น้องพูดไม่ได้แล้วน้องเนี่ยหูหนวกพูดไม่ได้ตั้งแต่เกิดเหมือนกับคุณแม่คุณแม่ก็หูหนวกแล้วก็เป็นใบ้เช่นเดียวกันตอนนี้เนี่ยนะน้องอะไม่ได้ไปเรียนหนังสือพ่อของน้องก็ทิ้งไปตั้งแต่น้องยังไม่เกิดเลยที่บอกว่าไม่ได้ไปเรียนหนังสือเพราะว่าฐานะค่อนข้างยากจนค่ะแม่ของน้องก็ประกอบอาชีพรับจ้างก็ไปทำความสะอาดบ้านมีรายได้วันหนึ่งเนี่ยก็ สองร้อย สามร้อย บาทแล้วเวลาที่คุณแม่ออกไปทำงานน้องออมสินก็จะอยู่กับคุณยายที่บ้านทีนี้อย่างที่บอก
รับจ้างทำความสะอาด สองถึงสามร้อย บาทแล้วก็มากินสี่ชีวิตเนี่ยบางทีมันก็ไม่พอหรอก น้องก็เลยไม่ได้ไปเรียนหนังสือแต่คุณดูสิอย่างหนึ่งคือเราเห็นตลอดการไปทำข่าวเรื่องนี้จะเห็นรอย ยิ้มมาจากน้องยิ้มจากแววตาแล้วเด็กเป็นเด็กน่ารักน่าเอ็นดูมากเลยนะ ค่ะ อืมค่ะเนี่ยค่ะหน้าตาไร้เดียงสาน่ารัก สดใส จริงๆค่ะ ใช่ ค่ะ เออแล้วก็ล่าสุดเนี่ยทางโรงเรียนโสตศึกษาจังหวัดชลบุรีเนี่ยนะคะบอกว่าทางโรงเรียนเนี่ยพร้อมที่จะรับน้องออมสินเข้าเรียนแต่ว่า
ผู้ปกครองก็คือทางคุณแม่ของน้องเนี่ยจะต้องให้ความยินยอมด้วย ซึ่งตรงนี้จะต้องรอให้ทางผู้ปกครองตัดสินใจก่อน ว่าจะส่งน้องมาเรียนที่โรงเรียนโสตศึกษาชลบุรีไหม เพราะถ้าเกิดว่าน้องมาเรียนจริงๆเนี่ยน้องจะต้องมาอยู่ประจำแล้วโรงเรียนเนี่ยจะดูแลเรื่องค่าใช้จ่ายให้ทั้งหมดเลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าน้องมาเรียนก็จะเรียนฟรีตลอดจนจบเลยล่ะค่ะ ส่วนอาการอาการตาสีฟ้าของน้องออมสินเนี่ย คุณน้าเล่าให้ฟังบอกว่าเคยพาน้องออมสินเนี่ยนะไปหาหมอที่โรงพยาบาลในกรุงเทพแล้วตั้งแต่ตอนนั้นน้องประมาณอายุสองขวบสามขวบอะค่ะแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ไปหาอีกเลยเพราะว่าเวลาเดินทางไปหาหมอ

มันเสื่อมลงไม่ให้มันพร่าลงไม่ให้มันแย่ลงไปกว่านี้แล้วเมื่อวานนี้ค่ะน้องออมสินน่ะมาที่ไทยรัฐทีวีของเราแล้วก็มานั่งคุยเนี่ยเห็นไหมคะ คุยอยู่กับคุณเขมสรคุณภาคภูมิในไทยรัฐนิวส์โชว์ซึ่งน้องก็หลายๆคนจะส่งข้อความมาให้กำลังใจน้องเยอะมากแล้วเราก็ค่ะ เห็นรอยยิ้มของน้องอะตลอด

หน้าจอนี้ เลขที่เอ่อห้าเก้าสามขีดศูนย์ขีดสามหนึ่งสี่สี่สี่ขีดหกนะคะชื่อบัญชีนางสาวบุษกรจิมพลนะคะนี่แหละก็จะได้ช่วยกันนะคะช่วยกันแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่ของน้องออมสินด้วย อืมเป็นกำลังใจให้กับน้องแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ ค่ะ